ก็มีคำพิพากษานะครับเรื่องของลาลาเบลนะฮะ
ก็สารก็ชี้นะครับน้ำอุ่นตั้งใจมอมลาลาเบลจนช็อกนะฮะ
รวมถึงแก๊งปาร์ตี้ที่ บ้าน บางบัวทอง นะครับก็โดนด้วยหมดทุกคนนะครับ บ้าน บางบัวทอง อืม
คือวันนี้นะฮะที่ศาลอาญาธนบุรีนะครับนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการ
คดีสารอาญาชนบุรีสองเป็นโจทย์นะฮะ ยื่นฟ้องนายรัชเดชหรือว่าน้ำอุ่น
วงธบุตรเป็นจำเลยที่หนึ่งนะครับมีในคิวหรือว่าชัยพลนะครับ
เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้บ้านบางบัวทองเนี่ย กับพวกรวมจำเลย ฮะ
กับพวกนะฮะเป็นจำเลยทั้งหมดเนี่ยสองถึงหกคน นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นจำนวนที่สองถึงหกในฐานความผิดสี่ข้อหาครับ
ฐานซ่องโจร พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้าย ครับ
ใช้อำนาจครอบงำผิดคลองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการใดนะฮะ
กระทำการอนาจารย์แก่บุคคลที่อายุกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังพลุสลาย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ นวงเหนียวกักนวงเหนียวกักขังผู้อื่น ครับผม ฮะ
หรือกระทำด้วยประการใดเนี่ยนะครับก็คือ
คือจำเลยทั้งหมดหกคนนะครับก็มีงานเลี้ยงโดยการมีการดื่มสุราที่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทอง
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะไปจ้างลาลาเบลครับอายุ ยี่สิบหก ปีซึ่งเป็นพริตตี้ชงเหล้ามาร่วมเต้นรำแล้วก็ร่วมดื่มสุรา
โดยจำเลยทั้งหกคนมีวัตถุประสงค์นะฮะเพื่อให้ลาลาเบลดื่มสุราจนเมา
แล้วก็อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้จากนั้นน้ำอุ่นได้พาพริตตี้ลาลาเบลเนี่ยออกจากบ้านหลังดังกล่าว
ไปขึ้นรถยนต์ของตนเอง แล้วก็พาไปที่ห้องพักย่าน ดาวคะนอง ครับ อืม อืม
เป็นเหตุให้ถูกนวงเหนียวกักขังต้องปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตาย
ส่วนจำเลยที่สองถึงหกที่บ้านบางบัวทองนะฮะ ร่วมการสนับสนุนการกระทำผิดของน้ำอุ่น
ขณะที่จำเลยที่สองถึงหกนั้นต่างล่วงรู้ถึงเป้าหมายของการจัดงานปาร์ตี้ในครั้งนี้
โดยให้ลาลาเบลเนี่ยดื่มสุราจนเมา ไม่สามารถครองสติและอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ครับ
แล้วพวกจำเลยก็ยินยอมนะครับให้น้ำอุ่นพาพริตตี้ลาลาเบลนั้นไปกระทำอนาจาร
โดยไม่ขัดขวางหรือเข้าห้ามปลามอันเป็นการให้ความช่วยเหลือ

โดยจำเลยทั้งหมดนะฮะได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาพร้อมกับทนายความ
ซึ่งสารได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องพิพากษา
จำคุกจำเลยที่หนึ่งคือน้ำอุ่นนะฮะฐานนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถูกกระทำถึงแก่ความตายเป็นบทลงโทษที่มีโทษหนักสุดนะครับ
ก็คือให้จำคุกแปดปีฮะ เนี่ยนะครับ น้ำอุ่นแปดปี
มากหนักกว่าแก๊งปาร์ตี้ถูกต้องไหม
ส่วนจำเลยที่สองถึงหก ให้ลงโทษฐานเป็นผู้สนับสนุนจำเลยที่หนึ่ง
ในการกระทำความผิดดังกล่าวจำคุกคนละห้าปีสี่เดือน ฮะ
และให้จำเลยทั้งหกคนนะครับร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมแก่โจทก์
รวมจำนวนจำนวนเงินนะฮะ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบบาท แล้วก็มีดอกเบี้ยอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครับ
นับตั้งแต่วันเกิดเหตุด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามหลังที่ศาลเนี่ยลงโทษจำคุกนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดเองก็ ยื่นขอประกันตัวนะครับโดยน้ำอุ่นเนี่ยก็มีการตีวงเงินประกันอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท ยื่นขอประกันตัว
ส่วนจำเลยที่สองถึงหกนะครับก็ประกันตัวไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ก็ไม่ได้มีกำหนดเงื่อนไขใดเพิ่มเติมด้วย